เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์บนท้องถนนก่อนก็แล้วกัน
ในกรุงเทพเนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยว่าฝนตกทั้งวัน

ขนาดฝนตกอากาศเย็นเย็นเนี่ยนะครับ
แต่ว่าโอ้โหคนใช้รถใช้ถนนใจร้อนเหลือเกิน
มีคนที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์ขณะที่ผู้ชายสองคน
ค่ะนะตะลุมบอลกันอยู่กลางถนน
เป็นคนขับแท็กซี่คนหนึ่งกับคนขี่จักรยานยนต์อีกคนนึง
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
คู่กรณีเนี่ยคือผู้ชายเสื้อดำตัวสูง
กับอีกคนนึงเสื้อออกน้ำเงินตัวเล็ก
แต่คนขับแท็กซี่เนี่ยพยานบอกว่าพอมีเรื่องกันเนี่ยก็ถอดเสื้อ

และที่น่าสงสารคือเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ ใช่
นั่งร้องไห้คือยืนร้องไห้จนซุดลงไปนั่งกับพื้น

เป็นลูกสาวของคนขี่จักรยานยนต์นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่ การจราจรติดขัดเลยครับ
เมื่อเย็นวานนี้บริเวณแยกรัชปารบก่อนถึงซอยรางน้ำนะครับ
ผู้ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ก็เอามาโพสต์ลงในสังคมออนไลน์
บอกว่าสงสารเด็กนะที่ผู้ชายสองคนเนี่ย ชกกันกลางถนนนะ
สงสารคนเสื้อขาวที่โดนลูกหลงไปด้วยที่เข้าไปห้าม
เพราะว่าคนที่ตัวเล็กกว่านะคนที่ขี่จักรยานยนต์ที่ตัวเล็กกว่า
เขาก็ถอดหมวกกันน็อกมาเพราะว่าสู้ไม่ได้ไง
พยายามจะฟาดเข้าไปไปโดนคนเสื้อขาวที่มาช่วยห้ามนะฮะ
ไม่รู้ใครผิดใครถูกล่ะบางคนบอกนะครับ
แต่ฝ่ายแท็กซี่ก็ไม่น่าทำแบบนี้
แต่บางฝ่ายก็บอกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือจักรยานยนต์ก็ย้อนสอนมา
เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
แน่นอนว่าคนที่เห็นก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอคลิปถูกแชร์ออกไป
ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ตรวจสอบไปแล้วนะครับ
สำหรับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะอ่า
ถ้าอย่างเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าคนตัวสูงคือคนขับแท็กซี่
รถไปเฉียวชนกับคนขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีเสื้อน้ำเงินตัวเล็ก
มีนักเรียนยุวกาชาติมาด้วยคงเป็นลูกสาวแต่ตกลงกันไม่ได้
ชกต่อยกันนะทำให้รถที่ติดอยู่แล้วก็ยิ่งติดไปใหญ่นะครับ
มีบางช่วงที่คนขับแท็กซี่ยกชายที่ขี่จักรยานยนต์
ยกขึ้นไปเลยนะเพราะว่าตัวใหญ่กว่าเหมือนจะทุ่มลงมาด้วย
แต่มีคนไปห้ามไว้ คนขี่จักรยานยนต์ที่ตัวเล็กกว่าก็ถอด
วกกันน็อกนะปลาใส่คนขับแท็กซี่ไปโดนพลเมืองดีเสื้อสีขาวที่เข้าไปห้าม
โชคดีที่เขารับหมวกไว้ทันแต่เขาก็เจ็บเล็กน้อยก็ชุลมุนกัน
จนมีรถของมูลนิธิขับผ่านมาก็เลยแยกย้ายกันนะครับ
มีพยานบอกว่า คนขี่จักรยานยนต์กับคนขับแท็กซี่เนี่ยเขาตะโกนด่ากันมาก่อนแล้ว
แล้วได้ยินเสียงแววประมาณว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปทุบรถแท็กซี่ก่อน
แต่พยานเขาบอกเขาก็ไม่เห็นตอนทุบ แต่ได้ยินคนขับแท็กซี่พูดประมาณว่า
นี้มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาทำไม คนขี่มอเตอร์ไซค์ด่าแรงมาก
คนขับแท็กซี่เลยน่าจะโมโหนักถอดเสื้อสีฟ้าที่เป็นยูนิฟอร์มคนขับแท็กซี่ออก
แล้วก็ลงไปตะลุมบอลกันกลางถนนคนอื่นก็มาช่วยตะโกนห้ามแต่คนขับมอเตอร์ไซค์ก็ยังด่า
คนขับมอเตอร์ไซค์ก็โดนต่อยอย่างแรงแต่ในคลิปไม่เห็นเพราะว่าโดนบังอยู่
คนขับแท็กซี่ต่อยแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เอาหมวกฟาดกลับ แล้วสุดท้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งหนีไปตามคลิป
จบยังไงไม่รู้เพราะว่าบางคนบอกผมก็ไปก่อน ถึงเวลารถหายติดผมก็ไปก่อน
อยู่ดูไม่จบเรื่องค่ะเลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจบยังไง
แต่ว่าผู้ที่เขาเป็นญาติของเด็กบอกว่าตอนนี้เด็กหญิงคนนี้ก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าน้องมากับคุณพ่อที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์ แต่ไม่ควรเกิดขึ้นขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะใช้รถใช้ถนนก็ต้องทำตามกฎจราจรแล้วก็ต้องใจเย็นด้วยนะคะ